จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากการ

คออาการสาหัสเลยค่ะ
ญาติของคนเจ็บบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจสพห้วยใหญ่ได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
ชื่อว่านายบัญญัติเกิดทองหรือในรุธค่ะ
ญาติเพื่อนมาติดตามอาการ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่หัวไหล่
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามแฟนของคนเจ็บ
แฟนของในรุธนะคะชื่อว่านางสาวกรยา
เป็นคนพานายบัญญัติไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บกับเพื่อนเนี่ยนัดไปเคลียร์
คาใจกับคู่กรณี ก็ให้ผู้อาวุโสในพื้นที่

แต่พอไปถึงเนี่ยนะคะโอ้โหมันเคลียร์กันไม่ได้
ต่างฝ่ายต่างปรีหากันต่อยกันชุลมุน
แล้วทั้งสองฝ่ายมีปืนทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
จนนายบัญญัติหรือในรุ๊ดเนี่ยโดนยิง
ก็เลยรีบพาร่างแบบโชคเลือดไปส่งโรงพยาบาล
คู่กรณีกับคนเจ็บก็เคยเป็นเพื่อนกันนะ

แต่เห็นมีการโพสต์ท้าทายกันไปกันมาในเฟซบุ๊ก
พอนัดเคลียร์กันแล้วเรื่องมันบานปลายแบบนี้ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ประสานไปที่นางสาวอันทยาอายุยี่สิบแปดปี
เป็นน้องสาวของนายบัญญัติหรือในรุธเนี่ยนะคะ
คือเธอเนี่ยพารุ่นน้องพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาเจอกับทีมข่าวด้วย
แล้วก็พาไปดูหน้าบ้านในอัน
ในอันคือใครในอันคือคนกลางอะค่ะ
คนกลางที่นัดเคลียร์กันนะคะ
ล่าสุดญาติของในอันซึ่งเป็นคนกลางเนี่ยนะ
เขาบาดเจ็บไงคะเขาบอกว่าในอันบาดเจ็บ

แล้วในอันเนี่ยถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำตั้งแต่เช้าแล้ว
ยังไม่กลับมาบ้านเลยญาติบอกแบบนี้
คือพยานเขาบอกว่าหลังจากที่รุดกับกลุ่มเพื่อน
ให้ในอันคนกลางมาช่วยเคลียร์
ก็เหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์ตามรถของรุ่นพี่ตามไปไกลอะค่ะ
แล้วก็เห็นในจัดรุ่นพี่อีกคน
ลงไปคุยกับในบาตีคนก่อเหตุ
คุยกันแบบแป๊บเดียวมากคุยกันแป๊บเดียวต่อยเลย
จากนั้นนะคะบาสตีทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมา
บัญญัติหรือในรุธก็เลยลงไปช่วยในจัด
กลายเป็นตัวเองโดนยิงเข้าคอบาดเจ็บสาหัสค่ะ

อืมยืนอยู่คนเดียว หลังจากนั้นค่ะ ใช่ครับ

แล้วทีนี้เขาเลยถามว่าเรื่องโพสต์เฟสอะไรอย่างนี้
ไปมาแล้วจังหวะเห็นแบบว่าถกเสื้อเหมือนเห็นปืนอะ

ต่อยไป ต่อยกันไปเนี่ยชุดละมุนนะพี่ ทุบ
แล้วจังหวะนั้นก็มีเสียงปืนลั่น

ซึ่งอีกฝ่ายนึงเขาก็เห็นว่าเรามา ค่ะเห็นเห็นว่าเรามา
เข้าไปจังหวะนั้นนะคะอีกฝ่ายทำยังไง

ผมสนใจพี่ผมอย่างเงี้ย

พี่ชายเธอเป็นคนโพสต์ท้าทายก่อนจริง
แต่พี่ชายเธอกับเพื่อนตั้งใจจะไปเคลียร์นะ

พี่ชายเป็นเพื่อนกับมือยิงนะคะ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนอยู่ในเรือนจำด้วยกัน
ออกมาจากเรือนจำก็ช่วยเหลือกันมาโดยตลอดค่ะ
แต่อีกฝ่ายเหมือนกับเตรียมอาวุธเอาไว้
ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะล่อลวงพี่ชายเธอกับเพื่อน
ให้ไปเพื่อจะทำร้ายหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเธอก็ไม่รู้ว่าพี่ชายไปมีปัญหาบาดหมางอะไรกัน

ท้าทายกันจริงจนนัดเคลียร์ปัญหา
แล้วมันก็บานปลายกลายเป็นพี่ชายถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลสองแสนแล้วนะ
แล้วโอกาสที่พี่ชายจะรอดหมอบอกเลยว่า
ก็เลยหวั่นว่าจะจับคนก่อเหตุไม่ได้
เพราะเขาก็เคยติดคุกมาก่อน
อาจจะรู้ทางหนีทีไล่อะไรหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะให้พี่ชายได้รับความเป็นธรรมค่ะ
กังวลมากค่ะอยากให้จับมาได้
อยากให้กลับมาเสียค่าใช้จ่ายรักษานู่นนี่นั่น
เพราะว่าจำนวนเงินค่าใช้จ่ายมันเยอะมากตอนนี้
ขอให้พี่หนูรอดออกมาแค่นั้น
เพราะหมอบอกมาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่
คำว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือมันน้อยเกินไปแล้วอะพี่หลอดลมมันขาดอะพี่
นัดเคลียร์กันยังไงเออถึงต้องมามีอาวุธปืนถูกไหมพี่ใช่
ทั้งทั้งที่เขามีอาวุธพร้อมแล้วอะแต่ทางเรากลับมีแค่มาแค่มืออะ บ้านของผู้ก่อเหตุยังปิดเงียบนะคะแล้วก็ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้ก่อเหตุด้วยอะค่ะเขาก็
กลัวจะไม่ปลอดภัย เบื้องต้นตำรวจสภ.ครับ ห้วยใหญ่บอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว

ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ